คุณผู้ชมข่าวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ
กรณีที่ชาวบ้านที่กำแพงเพชรไปพบกระเป๋าปริศนา
เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไปเกยหาดทรายเกาะกลางแม่น้ำปิง
แล้วพอไปเปิดดูเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นศพ
ทีนี้ขยายผลจากจุดนี้แหละค่ะขยายต่อขยายต่อ
ตอนนี้สรุปแบบนี้ก่อนนะคะศพที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เป็นชายชาวจีนอายุสักประมาณสามสิบปีชื่อว่านายหวังจาน
คนนี้เป็นชาวจีนตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถตามตัวคนร้ายมาได้นะคะ
ผู้ตายเนี่ยเดินทางมาเมืองไทยพร้อมกับเพื่อนสาวชื่อว่าซูบิง
อายุยี่สิบเก้าปีโดยพบผู้ตายและแฟนสาวเนี่ย
เดินทางมาเมืองไทยพร้อมกับเพื่อนชาวจีนสักประมาณอีกสิบคน
หลังจากนั้นกลุ่มนี้เขาก็แยกย้ายกันพอถึงประเทศไทยแล้ว
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนายหวังจานถูกฆ่า
แล้วก็ยัดกระเป๋าทิ้งน้ำแบบนี้นะคะทีนี้ข้อมูลจากตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่า
ก่อนที่จะมีการทิ้งศพมีชายชาวจีนสามคนคุณผู้ชมลำดับ ตามที่ฉันดีนะคะ
มีชายชาวจีนสามคนไปเช่าเหมารถตู้เอาผาสีดำจากกรุงเทพไปพัทยา
แล้วบอกว่าปลายทางจะไปที่จังหวัดตาก โดยที่พัทยาค่ะ
จากการให้ข้อมูลของคนที่ให้เช่ารถแล้วก็เป็นคนขับรถด้วย
เล่าบอกว่าชายชาวจีนทั้งสามคนต้องการให้แวะที่พัทยาก่อน
เพื่อให้มารับกระเป๋าเดินทางสีดำจำนวนสามใบอ่า
นั่นแปลว่าอาจจะไม่ใช่ศพเดียวแล้ว
มารับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่จำนวนสามใบตรงจุดพักรถคือพัทยา
จากนั้นก็พากันขนกระเป๋าทั้งสามใบขึ้นรถตู้เอาผาดคันนี้
นำไปโยนทิ้งน้ำทิ้งสามจุดด้วยกัน
จุดแรกก็คือจุดที่จังหวัดกำแพงเพชรคนขับบอกว่าจำไม่ได้
ส่วนจุดที่สองก็คือจุดที่ตรงกลางสะพานลานดอกไม้ที่กำแพงเพชร
ที่น้องอายุสิบหกปีไปตกปลาแล้วก็ไปเจอแล้วค่ะ
จนกระทั่งเป็นข่าวนี่แหละค่ะนี่คือจุดที่สอง
ทิ้งลงไปบริเวณแม่น้ำแม่ปิง จากนั้น กลุ่มชายทั้งสามคน
ซึ่งเป็นชาวจีนให้คนขับรถขับไปต่อคาดว่าจุดที่สามเนี่ย
น่าจะอยู่ที่จังหวัดตาก ชายชาวจีนทั้งสามบอกให้คนขับรถจอดรถ
แล้วก็ทิ้งกระเป๋าใบที่สามลงไปนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมนักประดาน้ำ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าพยายามที่จะหากระเป๋าที่เหลืออีกสองใบ
ตามที่พยานเนี่ยให้การเอาไว้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ที่เห็นเหตุการณ์ว่าชายทั้งสามคนนำกระเป๋ายัดศพมาทิ้ง
คือบอกว่าตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงสิ่งของอะไรสักอย่างเนี่ย
ตกลงในน้ำลงตุบตอนนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไร
พอได้ยินเสียงก็เลยหันไปดูเห็นชายทั้งสามคนปรากฏอยู่ตรงหน้า
แล้วก็มีสองคนหยิบกระเป๋ามาโยนลงทิ้งแม่น้ำแบบนี้ค่ะ
คนสามคน เดินมาเดินมาแล้วสองคนลงมา หยิบของ
หัวท้ายหามแล้วก็โยนลงน้ำป้าก็ยืนดูมันเป็นอะไรวะนะ
เอาขยะอะไรมาทิ้งไว้เนอะ นั่นก็เป็นขยะ ก็ไม่ได้สนใจ
แค่นั้นก็ยืนดู มันก็จมเร็วกว่าอันก่อน อันก่อนจมช้า
รู้ว่าเป็นศพ ตกใจเหมือนกันไหม ตกใจบอกตาย
ไม่รู้เราไม่รู้นะไม่งั้นก็ดูให้ตลอดเลย
ถ้างั้นเนอะมันเป็นรถตู้คันไม่ใหญ่
สีดำเหมือนกันเนี่ย หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
ต้องไปหาให้ได้ว่าเอ๊ะอีกกระเป๋าอีกสองใบเนี่ย
อยู่ที่ไหนยังไงแล้วข้างในเนี่ยมีศพจริงหรือเปล่า